กิจไทยในปีนี้หลายคนกังวลนะครับว่าปีที่แล้วเนี่ยเผาหลอก
ปีนี้น่าจะเผาจริง เพราะว่ามีความเสี่ยงต่างๆ และความท้าทายต่างๆ รออยู่มากมายครับ
ในวันนี้ไทยรัฐทีวีนั้นจะพาคุณผู้ชมไปติดตามมุมมองของกูรูด้านเศรษฐกิจอีกหนึ่งท่านของประเทศไทยนะครับ
ชื่อของเขาก็คือดรกอบศักดิ์ภูตระกูลครับผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพ
คุณผู้ชมครับดรกอบศักดิ์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกูรูด้านเศรษฐกิจคนรุ่นใหม่
คาดการณ์เศรษฐกิจไทยในปีนี้คาดว่าน่าจะฟื้นตัวดีขึ้นเมื่อเทียบกันกับปีที่ผ่านมา
แต่ยังไม่น่าไว้วางใจเนื่องจากว่ายังมีปัจจัยเสี่ยงรายล้อมนะครับ
โดยเฉพาะเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัวแบบเปราะบาง รวมถึงในประเทศนะครับ ราคาสินค้าเกษตรยังคงตกต่ำ
นอกจากนี้ตลาดการเงินก็มีความผันผวนที่สำคัญคือยักษ์ใหญ่อย่างอเมริกานั้น
การปรับอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ที่มีแนวโน้มว่าการประชุมแต่ละครั้งนั้น
น่าจะเห็นโอกาสการขยับปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย จะส่งผลกระทบกระเทือนไปทั่วโลก
ปัจจัยต่างเหล่านี้รัฐบาลต้องเตรียมพร้อมอย่างไร
และประชาชนทั่วไปจะดูแลเงินในกระเป๋าของท่านอย่างไร

เศรษฐกิจไทยปี ห้าเก้า นะครับ ก็คงจะเป็นการเติบโตต่อเนื่องจากปี

แต่ว่าโดยรวมคิดว่าปัญหาก็ยังอยู่กับเราอีกหลายเรื่อง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ
อันนี้คือสิ่งที่ทำให้เกษตรกรทั่วประเทศไทยเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นข้าวน้ำตาลยางอื่นๆ
ทุกคนเนี่ยมีปัญหาหมดเลย
แล้วก็ส่งผลกระทบไปถึงเรื่องของตัวกำลังซื้อในต่างจังหวัด

และขณะเดียวกันเนี่ยตัวของเศรษฐกิจโลกเองก็ยัง

คนที่ไปได้ดีจริงๆคืออเมริกาที่พอจะไปได้
แล้วก็พอไปดูด้านอื่นเนี่ยอย่างยุโรปเอง
อีกไกลครับผมคิดว่าอีก สี่ห้า ปีที่จะต้องเป็นลักษณะนี้ซึม
ประเทศจีนก็นับวันที่จะแย่ลงเรื่อย
เพราะว่าปัญหาเยอะแล้วก็กำลังแก้ไขปัญหา
เทียบกับจีน ญี่ปุ่น ยุโรป
มันไม่ มันไม่สามารถที่จะไปทดแทนส่วนนั้นได้
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท้าทายเพราะว่า
มันหมายความว่าตลาดส่งออกไม่ค่อยดี

ก็ต้องหาทางที่จะประชุมพยุงเศรษฐกิจไว้ในช่วงที่เศรษฐกิจเนี่ย
กำลังเผชิญความท้าทายจากโลก
และแม้กระทั่งอเมริกาที่ดีเนี่ยก็เป็นความเสี่ยง
เพราะว่าพออเมริกาดีเขาก็ต้องขึ้นดอกเบี้ย

ก็จะนำมาถึงเรื่องของความผันผวนต่างที่ตามมาระยะยาวได้
ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นผลเพราะเขาเตรียมการกันมาเกือบปีแล้ว
ที่จะรับการขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกครั้งนี้
แต่พอไปเจอขึ้นดอกเบี้ยครั้งที่สอง สาม สี่ ห้า

แต่อเมริกาเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยไป สี่ห้า ครั้งแล้วเนี่ย

จะเริ่มไหลกลับไปที่อเมริกาชัดขึ้นเรื่อยๆ
แล้วก็จะส่งผลถึงตลาดอัตราแลกเปลี่ยนโลก
ที่ทำให้เกิดการแข็งค่าข้างหนึ่ง
ก็คืออเมริกาแข็งแล้วสกุลอื่นๆก็จะอ่อน
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้ว่าจะอยู่กับ
ของความผันผวนภายใต้แรงกดดัน
จากการปรับเปลี่ยนนโยบายดอกเบี้ย

ผมคิดว่านี่เป็นเรื่องที่คิดหนัก

ผมคิดว่ามันเหมือนกับรถสตาร์ทไม่ค่อยติดนะครับ
หรือมันกำลังติดลมอะ

สมัยก่อนเนี่ยรัฐบาลเป็นคนเข็นอยู่คนเดียว

ทุกคนก็นั่งดู แล้วก็บอกว่ามันจะจริงหรือเปล่า
เนี่ยใช่ไหมผมว่าตอนนี้เขากำลังคุยกัน
ระหว่างรัฐ เจ้าสัว เอกชน แล้วคนต่างๆเนี่ย
กำลังคุยกันว่า มันไปได้
แล้วก็อยากให้ทุกคนมาช่วยรัฐบาลเข็น
อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทางเอกชนกำลังคุยกันเหมือนกันครับว่า
จะทำยังไงที่มีกำลังเงินของเราที่มีอยู่แล้วเนี่ย
รัฐบาลก็ขับเคลื่อนไป แล้วเอกชนก็จะมาช่วยขับเคลื่อนด้วย
ซึ่งบางคนก็มีการเสนออย่างเช่น
งบประมาณที่จะไปดูงานจัดสัมมนาต่างๆเนี่ย

เอกชนเป็นไปได้หรือไม่ที่จะจัดสัมมนา
อบรมต่างๆเนี่ยเร่งครึ่งแต่ครึ่งปีแรก
เอาสิ่งทั้งปีนี้มาขับเคลื่อนตอนแรกๆ
เพื่อให้ตอนแรกนี้มีแรงกระตุ้นพอสมควรในช่วงต้น

มันจะมีโครงการจากรัฐบาลหลากหลายโครงการ
เช่นโครงการรถไฟหลากหลายอย่าง

แล้วก็มีคนมาจีบเราเสมอมา

ก็มีโครงการที่ตั้งใจจะทำอีกหลายโครงการ

โครงการรถไฟรางคู่รถไฟใต้ดิน

เงินเหล่านี้จะเข้าครึ่งหลังของปี

มันคือเตรียมการผ่านกระบวนการต่างๆ
ให้ถูกต้อง แต่ว่าเม็ดเงินยังไม่มา

ช่วยครึ่งแรกของปี แล้วหลังจากนั้นเนี่ย

เร่งทำโครงการต่างๆให้เกิดขึ้นให้ได้
เพื่อที่ว่าครึ่งหลังของปีจะมีเม็ดเงินเหล่านี้เข้ามาอีกทีหนึ่ง
ผมคิดว่าถ้าเกิดทำลักษณะนี้ได้เนี่ย
ปีหน้าเราก็น่าจะมีแรงขับเคลื่อนเพียงพอ
ที่จะฟันฝ่าความเสี่ยงของเศรษฐกิจโลกในช่วงต่อไป

ผมคิดว่า สิบแปด เดือนข้างหน้าเนี่ย
เอา สิบแปด เดือนข้างหน้าเนี่ยมาใช้เวลาในการปรับกฎหมาย
ปรับโครงสร้างพื้นฐาน แล้ววางรากฐานใหม่ให้ประเทศไทย
มันจะเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายจำนวนมาก
แล้วก็จะเป็นช่วงที่วางรากฐานเอาไว้
แล้วคนที่มาต่อไปก็จะเป็นคนเก็บเกี่ยวผลให้กับทุกคน
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยห้าปี สิบ ปีให้หลัง

ผมคิดว่านี่คือคือจุดเปลี่ยนประเทศไทย
จะเอาเอกชน รัฐบาล แล้วก็ชุมชนเนี่ยมาทำงานร่วมกัน
คือต้องคิดง่ายว่ารัฐบาลมีงบจำกัด

เพราะว่าสิ่งที่ประชาชนขาดก็คือว่าเขามีฝีมือ
แต่เขาไม่รู้จักตลาด ไม่รู้จักดีไซน์

คือทำไงที่จะเอาเอกชนเนี่ยกับประชาชนมาเจอกัน
คนหนึ่งเป็นคนผลิตอีกคนหนึ่งเป็นคนคิดดีไซน์ให้

ข้างหนึ่งมีเอกชนซึ่งมีความรู้มีแหล่งเงิน
อีกข้างหนึ่งประชาสังคมซึ่งรู้จักชนบทดี

แล้วถ้าเกิดเอาทั้งสองอย่างมาเชื่อมรวมกันได้เนี่ย
แล้วก็สามารถที่จะทำงานร่วมกันได้ในการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเนี่ย
อันนี้คือโอกาส นี่นี่คือหัวใจทั้งหมดเลย
ตัวงบเนี่ยอย่าไปคิดว่าเป็นงบแจกเงิน

แต่ว่าที่สำคัญกว่าการแจกเงินก็คือว่า

นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนได้อย่างไร

เป็นทำในสิ่งที่สำคัญสำคัญ

รัฐบาลและก็ชุมชนเนี่ย

มันก็จะเป็นแนวทางในการเปลี่ยนแปลง
ถามว่า ยี่สิบ ปีให้หลัง

ที่จะออกดอกออกผลให้เหมือนกับ
อุตสาหกรรมยานยนต์ อุตสาหกรรมปิโตรเคมีคอล

แทนที่เราจะมองเฉพาะตัวเลขการเจริญเติบโต
ช่วงสั้นๆ ผมคิดว่าเราต้องมอง
ยาวๆว่าเราจะสร้างอนาคตของเราได้อย่างไรบ้าง

ในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีสิ่งที่จะเป็น
ออกดอกออกผลให้เมืองไทย ยี่สิบ ปีให้หลัง
ซึ่งขณะนี้เนี่ยมันเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ
รัฐบาลก็พูดถึงอุตสาหกรรมใหม่
พูดถึงเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานสำหรับอนาคต
และพูดถึงสิ่งที่จะเป็นตัวที่จะทำเงินให้เมืองไทยอย่างแท้จริง
ถ้าเกิดเราทำลักษณะนี้ได้ก็คือว่าทำให้ปีนี้พอเดินไปได้

แต่ขณะเดียวกันเราก็วางรากฐานสำคัญ

อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ออกดอกออกผลให้เมืองไทย

ก็จะบอกว่านี่คือ สอง ปีของจุดเปลี่ยน

ที่ มีความรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลอีกครั้ง

ผมคิดว่าบริษัทไทยหลายบริษัทนะครับ ยังรออยู่
รอที่จะให้เห็นว่ามั่นใจกว่านี้
ผมว่าไม่มีอะไรที่ที่ดีไปกว่าออกไปดู
เหมือนกับหุ้นนะครับ ตอนที่มันจะขึ้นเนี่ย
ถ้าเกิดจะรอให้มันขึ้นจนกระทั่งมั่นใจว่ามันจะขึ้นแล้วเนี่ย
ก็ไม่ต้องซื้อแล้ว เพราะมันขึ้นไปไกลแล้ว
ใช่ มันคือมันแพงแล้ว เราก็ต้องซื้อวันที่มันกำลังต่อแตะต่อแตะ
คิดว่าโอกาสดีคุณภาพดีโอกาส
แล้วก็ความก้าวหน้าจะสูงในอนาคตก็ซื้อกันตอนนั้น
เพราะว่าเขามีคนเล่นของเขาแล้ว

คือห้ามจีบสาวทางความคิด ห้ามคิดถึงอย่างเดียว
ให้ไปไปหาเขาเรื่อยๆ ไปคุยกับเขา
เราจะรู้จักเขาเป็นยังไง แล้วเราจะเห็นโอกาส
ว่าเขาชอบสินค้าตัวไหนรสนิยมเขาเป็นยังไง

และผมบอกได้เลยว่าหลายคนที่ผมได้ทำลักษณะนี้นะครับ
เขาก็เดินทางไปเมียนมาบ้างไปสปปลาวไป แคมโบเดียกัมพูชา
ไปเวียดนามไปอินโดนีเซียเนี่ย แล้วพอเขาไปสักสองสามครั้งเนี่ยเขาก็พบสาวงามของเขา
ก็คือลูกค้าจำนวนมากที่ต้องการสินค้าเขา
แล้วสุดสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จ